หนึ่งในรายชื่อเมื่อสักครู่นี้ก็คือนายวิโรจน์นะครับ
ซึ่งตัดสินใจคือฟ้องกลับชุดสืบสวนในเรื่องนี้
แล้วก็ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วยนะครับ
บอกว่าในวันที่เกิดเหตุตัวของนายวิโรธเอง

แล้วก็อยู่พร้อมกับคณะอบตด้วย
นั่นหมายความว่ามีพยานสามารถยืนยันได้
ทีมข่าวก็พยายามไปเสาะแสวงหาว่าพยานเนี่ยเขาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ อย่างไรบ้าง
ปรากฏว่าณขณะนี้เกือบทั้งหมดส่วนใหญ่เสียชีวิตไปแล้ว
มีเพียงแค่อีกหนึ่งคนเท่านั้นที่จะสามารถเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหนึ่งในพยาน
คนสำคัญในฝั่งของนายวิโรจน์กันหน่อยครับ
ยืนยัน แล้ว ก็มามามารู้ภายหลังไปธุระเรื่องลูกหมูให้ ชาวบ้านเลี้ยงของอบตอะ ก็ไปดูที่นครปฐมว่ามันมันมันถูกกว่า แล้วก็ วิ่งไปก็ไปเลยไปไป
ไปรวดเดียวไปถึงนครปฐมแล้วก็ไปหาตามฟาร์มหมู ปกติแล้วก็ มันมีมีมีมีหมูจริงๆ แต่เอาข้ามจังหวัดมาไม่ได้ ก็เลยกลับ กลับแล้วก็มา
คุณผู้ชมครับนี่คือคำยืนยันของพยานคนสำคัญที่เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าอยู่กับนายวิโรธสุวรรณีซึ่งตกเป็นผู้ต้องหายิงนายเกษม
คงตุกอดีตสมาชิกอบตบางริ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้า
โดยในวันนั้นเนี่ยเขาเป็นคนขับรถพาคณะอบตซึ่งประกอบไปด้วยนายสมเนธชูเทพ
นายประวินฤทธิชัย นายวิโรจน์สุวรรณี ไปสืบหาราคาลูกหมูที่จังหวัดนครปฐม
เพื่อจะให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านเลี้ยงเสริมรายได้
นอกจากนี้นะครับพยานคนนี้เนี่ยยังบอกอีกด้วยว่าหลังจากสืบหาราคาลูกหมูเสร็จ
ก็แวะไปที่บ้านญาติของหนึ่งในสมาชิกอบตที่ตำบลนาหูกวางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ในช่วงประมาณหกโมงเย็นเพื่อจะแวะพักแล้วก็ดื่มน้ำสังสรรค์กัน
จนกระทั่งเวลาประมาณสามทุ่มก็เดินทางออกจากประจวบคิริขัน
กลับถึงจังหวัดระนองในช่วงประมาณตีสามครับลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่มเติมครับ แวะไปไปเยี่ยมญาติญาติผมญาติพ่อผม ไปกันสามสี่คน ก็มีนายวิโรจน์ มีนายประวินแล้วมีนายสมเนตรพ่อผมแล้วก็มีผม ก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่นึกว่ามัน
จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถึงประมาณสัก ห้าหกโมงเย็นได้
แล้วก็นั่งสังสรรค์อยู่ในในในที่บ้านเขา ก็ ออกจากนั่นประมาณสามทุ่มน่าจะได้

ถึงไประนองในคืนนั้นเราถึงไประนอง
ผมก็ช่วยตลอด กับวินอีกคน

ก่อนหน้านี้นะครับนายวิโรจน์เนี่ยเคยร้องเรียนไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลักฐานต่างๆและสอบปากคำนายวิโรจน์ที่เรือนจำจังหวัด
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปสำหรับในคดีนี้นะครับ